ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องตามความคืบหน้าเรื่องของไอซ์หีบเหล็กค่ะ
ตั้งแต่นำเสนอข่าววันแรกจนถึงวันนี้มีเรื่องราวเพิ่มมาเรื่อย
ตอนเจอศพน้องกุ๊กกิ๊กอันนั้นก็ว่าน่ากลัวแล้ว
มาเจอโครงกระดูกบอกว่าเป็นเด็กวัยสิบสองแล้วก็มาเจอโครงกระดูกที่บอกว่าเป็นสาววัยสิบแปดเป็นน้องออย
ทีนี้คุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะว่าศพทั้งสองศพที่เจอโครงกระดูกเนี่ยนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เดี๋ยวน่าจะต้องรอผลการตรวจกระดูกน่าจะรู้ผลประมาณสัปดาห์หน้า
คือวันนี้มันมีข้อมูลใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
นอกจากน้องกุ๊กกิ๊กที่ถูกฆ่าและอำพรางด้วยการฝังดิน
นอกจากกระดูกมนุษย์ที่พบจากการงมขึ้นมาจากบ่อน้ำพื้นที่สองไร่รูปตัวแอลในบ้านของในไอซ์
นายอภิชัยองค์วิสิตวัยสี่สิบปีเนี่ยนะฮะหรือฉายาไอซ์หีบเหล็กนี่น้องกุ๊กกิ๊กนะครับ
เพราะว่าถูกยัดหีบเอาไว้จนขาดอากาศหายใจแล้วก็เอาไปฝังดิน
วันนี้มีข้อมูลใหม่ว่าอาจจะมีศพอีกแต่ว่าถูกฝังไว้ใต้ต้นมะม่วงในพื้นที่บ้านของในไอซ์
ใช่แล้วศพนี้ในไอซ์ใช้ปืนขู่พาเข้ามาในบ้านมีการบังคับขืนใจ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ขออนุมัติหมายสารไปแจ้งข้อหากับในไอซ์เพิ่มเติมอีกเรื่องการข่มขืนหญิงสาว
ซึ่งไม่ใช่ผู้ที่เป็นศพ หรือว่าผู้ที่คาดว่าจะเป็นศพผู้หญิงจากกระดูกมนุษย์ที่เจอ
อันนี้ความคืบหน้าของเรื่องนี้ในวันนี้
เพราะฉะนั้นตามกันแล้วก็ไล่เรียงกันนะคะแหมบ้านนี้ลึกลับบ่อน้ำมรณะแล้วก็ยังมีเรื่องของใต้ต้นมะม่วงอีก

ในฐานะที่เป็นหัวหน้าชุดสอบสวนคดีนี้เนี่ย
ก็บอกว่าตอนนี้ต้องระดมพนักงานสอบสวนหาพวกพยานหลักฐานต่างให้มันรัดกลุ่ม
จะได้มัดตัวคนร้ายไม่ให้หลุดได้ง่าย
แล้วก็เรื่องของผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของโครงกระดูกที่ไปเจอในบ่อน้ำทั้งสองโครงเนี่ย

เพราะว่าระยะเวลาการเสียชีวิตมันผ่านมาค่อนข้างนานแล้ว
แต่ก็คิดว่าขอเวลาอีกสักประมาณสัปดาห์หน้า
ผลการตรวจโครงกระดูกที่บอกว่าเป็นหญิงสาวเป็นเด็กวัยสิบสองปี
กับหญิงสาววัยสิบแปดปีเนี่ยผลน่าจะออกประมาณสัปดาห์หน้า
ซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะยังไม่มีใครมาแสดงตัวว่าเป็นญาติของผู้สูญหาย
เพราะว่ามีการอย่างโครงกระดูกโครงที่เจอบอกว่าเป็นหญิงสาววัยสิบแปดปี
มีการสเก็ตภาพออกมาเป็นสาวผมสั้นแล้วก็บอกว่าชื่อออย
ชื่อออยเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็มีการสมมติฐานบอกว่ามันเป็นไปได้นะ
ว่าคนคนนี้ตอนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดเขาอาจจะใช้ชื่อเล่นอีกชื่อนึง
แต่พอมาอยู่ในกรุงเทพก็ใช้อีกชื่อนึง
แต่ก็มีคนมาแจ้งข้อมูลเรื่อยค่ะว่าคนที่ชื่อออยเนี่ยเป็นยังไง
แต่เบื้องต้นเท่าที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบมันยังไม่ตรงกัน
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะต้องประสานไปกับมูลนิธิกระจกเงาด้วย
ตรวจสอบเรื่องของการแจ้งบุคคลศูนย์หายตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง
แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับภาพบุคคล
รวมถึงภาพสเก็ตหญิงสาวต้องสงสัยที่หายตัวไป
ก็ต้องไปดูจากกองทะเบียนประวัติอาชญากรรมของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ต้องเอาให้พยานยืนยันภาพ
ทีนี้มันมีกระแสข่าวไงว่านอกจากสามศพที่พบแล้วเนี่ยนะคะ
ยังมีหญิงสาวอีกศพหนึ่งถูกฝังอยู่ใต้ต้นมะม่วง
เรื่องนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตำรวจเจอพยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติม
ให้มันน่าเชื่อถือมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถขออำนาจศาลออกหมายค้น
ค้นเพื่อที่จะขุดหาศพเพิ่มเติมแต่ก็ต้องไปดูไง
บ้านในไอซ์เนื้อที่ตั้งยี่สิบกว่าไร่แล้วต้นมะม่วงมีอยู่ตั้งกี่ต้น
แต่อย่างไรก็ตามนะคะกรณีล่าสุดนี้พนักงานสอบสวนสนเพชรเกษม
เขามีการไปยื่นคำร้องขออำนาจศาลให้อนุมัติออกหมายจับในไอซ์ไป
เมื่อยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาอันนี้เพิ่มเติม
ก็คือข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยมีอาวุธแล้วก็หน่วงเหนียวกักขังผู้อื่น
ต้องบอกคุณผู้ชมว่ากรณีนี้เป็นคนละกรณีกับที่ไปเจอสามศพในบ้านของนายไอซ์ตอนแรกนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ย เล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ก็เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่ยี่สิบสามธันวาคมปีหกสอง
นางสาวเออายุยี่สิบห้าปีนางสาวเอนี่นามสมมุตินะคะเป็นผู้เสียหาย
ก็ไลน์มาหาทางด้านในไอซ์แล้วก็นัดเจอกันที่ตลาดบางแคร์
หลังจากนั้นในไอซ์ก็มีการใช้อาวุธปืนจี้ นางสาวเอ
เพราะว่าในไอซ์ชอบนางสาวเอบังคับให้นางสาวเอขึ้นรถกลับมาที่บ้านพักหลังนี้เนี่ยแหละค่ะ
บ้านพักในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเนี่ยแหละค่ะ
หลังจากนั้นนายไอซ์ก็เอาอาวุธปืนมาจี้ข่มขู่แล้วก็บังคับข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
ทีนี้ตอนที่ ในไอซ์เผลอ นางสาวเอก็เลยส่งข้อความไปบอกเพื่อน
ให้ช่วยแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
นางสาวเอที่เป็นผู้เสียหายเองก็กลัวนะคะ ในไอซ์เนี่ยเขามีอาการแบบคุ้มคลั่ง ครับ
แล้วก็กลัวว่าจะทำร้ายจนนางสาวเอเนี่ยเสียชีวิต จนเข้าสู่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเที่ยงคืน สิบ นาที
ตำรวจสายตรวจสนเพชรเกษมไปที่บ้านของนายไอซ์นี่แหละ
แล้วก็ไปช่วยเหลือนางสาวเอออกมาได้ปลอดภัยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังคุมตัวในไอซ์ไม่ได้
เพราะว่ามันยังไม่มีหลักฐานต่างๆ แล้วก็มีการนำตัวนางสาวเอเนี่ยนะคะ
ไปตรวจร่างกายปรากฏว่ามีร่องรอยการถูกข่มขืนจริงนะคะ
ธันวาคมหกสองนะฮะรวบรวมพยานหลักฐานคดีนี้อยู่
วันนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับเอาไปแจ้งข้อหาเพิ่ม
ในไอซ์ถูกจับเก้ามกราคมที่ผ่านมานะฮะ
ช่วงเช้ามืดก็จากคดีเรื่องของยาเสพติดอาวุธปืน
มีคนแจ้งว่าเนี่ย เคยช่วยในไอซ์ฝังศพผู้หญิงคนหนึ่งที่พื้นที่ดินที่บ้าน
ขุดไปขุดมาเจอฮะก็คือน้องกุ๊กกิ๊กที่มีลายศักดิ์เต็มแผ่นหลัง
ญาติก็แจ้งความคนหายเอาไว้ทีนี้ข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ระบุว่าอาจจะมีศพเพิ่มเติมอีก แต่ว่าถูกฝังไว้ใต้ต้นมะม่วง ในบ้านในไอซ์
คือพื้นที่บ้านเนี่ยยี่สิบไร่ ขุดดินหานี่ก็จะแย่นะ นะ ใช่
บ่อน้ำลึกไล่ระดับไปตั้งแต่สองเมตรยันสี่เมตร ก้อนนี้อีกสองไร่เป็นรูปตัวแอล ค่ะ
สแกนพื้นที่งมหากันนี่มันมีต้นมะม่วงอีกแล้วนะ
ต้นมะม่วงเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถ้าจากที่เราลงพื้นที่ไปติดตามคดีที่เกิดขึ้นในบ้านของในไอซ์
หรือว่าไอซ์หีบเหล็กสุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเนี่ย
เราไปตรวจสอบมาเนี่ยนะครับ เวลาเจ้าหน้าที่มีหมายค้นแล้วเข้าค้นบ้านในไอซ์นะ
พื้นที่ยี่สิบไร่เนี่ยมีต้นมะม่วงหลายต้นนะครับ
วันนี้เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้า
ไม่ได้มีหมายค้นเราก็ไม่สามารถเข้าได้เราต้องทำตามกฎหมายทุกอย่างนะฮะ
ไม่ได้ว่าเป็นสื่อมวลชนแล้วเราจะไปเข้านอกออกในบ้านคนอื่นได้ง่าย
ไม่ใช่นะครับต้องได้รับอนุญาต
นี่ฮะแต่ว่าเราดูจากข้างนอกเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
จากริมรั้วด้านนอกคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลองดูแล้วลองนับลองนับเอาเลยนะถ้าอยู่ริมรั้วด้านนอกบ้านในไอซ์เนี่ยนะครับ
ทั้งหมดนับได้สิบเอ็ดต้น อันนี้คือเอาเท่าที่เห็น
เท่าที่เห็นจากริมรั้วด้านนอกนับได้สิบเอ็ดต้น
ถ้ามีพยานตามรายงานบอกว่าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่า
มีศพที่ถูกฝังใต้ต้นมะม่วงไว้ด้วย อย่างน้อยก็ต้องต้องขุดสิบเอ็ดต้นอะ
ที่อะ แต่ว่าข้างในมันก็ยังมีต้นมะม่วงอีกหลายต้นเลยนะ
อันนี้เฉพาะริมรั้วด้านนอกที่มองเห็นแต่ถ้าเข้าไปด้านในเวลาที่ทีมข่าวของเราตามเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะฮะ
ขุดดินไปค้นบ้านไปงมสิ่งของต่างในบ่อน้ำบ้านในไอซ์
ยังมีต้นมะม่วงอีกหลายต้นมากเพราะฉะนั้นนะฮะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอการสืบสวนขยายผลก่อน
ให้มีคนที่มาเป็นเบาะแสชี้เป้าที่ชัดเจนมากกว่านี้ก่อน
เดี๋ยวจะขอหมายค้นจากศาลแล้วไปตรวจสอบ ไปขุดดูใต้ต้นมะม่วงอีกทีหนึ่งนะ
เพราะการจะไปไล่ขุดต้นมะม่วงทุกต้นเนี่ยโอ้โหมันก็คงใช้เวลาเยอะ
แล้วระหว่างขุดไม่รู้จะไปทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่าโดยที่ไม่รู้ตัวก็อาจจะเป็นไปได้
คนที่ขี่จักรยานยนต์รับจ้างวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นนะครับ ที่เคยเข้าไปส่งผู้โดยสารถึงในบ้านของในไอซ์
ทีมข่าวของเราลองไปสอบถามดูนะครับทำให้ทราบว่าตอนที่ได้เข้าบ้านในไอซ์เนี่ย
ก็ไม่ทันได้ดูว่าในบ้านมีต้นมะม่วงกี่ต้น แต่เท่าที่เห็นผ่านๆต้องบอกว่าเยอะมาก
รวมทั้งต้นไม้ชนิดอื่นอื่นด้วย กระแสข่าวที่บอกว่าอาจมีผู้หญิงถูกในไอซ์
ฆ่าแล้วฝังไว้ใต้ต้นมะม่วง วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นบอกว่าส่วนตัวก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะมาถึงปัจจุบันนี้พฤติกรรมของในไอซ์ คือมันเป็นไปได้ทุกอย่างแล้ว
ใช่แล้วเขาเคยไปโม้กับเพื่อนที่อยู่ในคุกไง
หีบก็มีเพราะฉะนั้นไอ้ฝังไว้ใต้ต้นมะม่วงเนี่ยวินจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่ามันก็เป็นไปได้
ถ้าเราดูจากพฤติกรรมมันนะก่อนที่ว่าจะเป็นคงเป็นข่าวอะในใจก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ย กับ

จอดแค่สะพานไม้เขาก็เดินตรงเข้าไปข้างใน
เดินตรงเข้าไปข้างใน เข้าไปหา

คือเรารู้ว่าเฮ้ยพฤติกรรมมัน

เข้าไปอย่างนี้มันอันตรายเหมือนกันนะดึกแต่เราคิดไปเองนะ
ไม่กลัวมันจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายมั่งเหรอเราคิดไปจนเป็นข่าว
ว่าฆ่าตรงฆ่าตาย แต่เราก็ได้แค่คิดตอนตอนนั้นน่ะ
แล้วเราเราคิดว่าเขาจะมีศพมาฝังไว้ใต้ต้นใต้ต้นไม้ไหม
คิดว่าเหรอ คิดว่า ก็อาจจะไม่แน่ไม่แน่
พอที่ผ่านมาก็เจอใช่ไหมล่ะในความคิดส่วนตัวเราเองคืออาจจะมี
เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่บ้านของในไอซ์นะครับมีการเปิดประตูบ้านนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้าไปค้นนะครับวันนี้แต่ว่าประตูบ้านเปิดนะครับ
เพราะว่ามีคนเข้าไปอาจจะเป็นเพื่อนของคุณป้า
ทรัพย์สมบัติทุกอย่างนี่เป็นของพ่อแม่ในไอซ์นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าพ่อเขาเสียชีวิตแล้วแม่เขาไปต่างอยู่ต่างประเทศแล้ว
ก็เลยตกทอดมาถึงในไอซ์เนี่ยก็อยู่อย่างแบบสุขสบายไม่ต้องทำอะไรอะนะครับ
แต่ก็ใช้ชีวิตแบบโอ้โหเสพยามั่วสุมผู้หญิงฆ่าเขาแล้วก็อำพลางศพเอาไว้
เล็กซ์ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับเพราะว่ามีคนเข้าไป
แล้วก็สักสิบนาทีก็ขับรถออกมาป้าเล็กก็มาปิดประตูทันทีนะครับ
แต่ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าก็เข้าใจป้าเล็กอะนะ
เดี๋ยวนี้ป้าเล็กก็ไม่ค่อยจะพูดจะคุยอะไรแล้วก็คงเครียดนะครับ
เพราะว่าโอ้โหหลานชายนี่ก่อเหตุเอาไว้
โดยเฉพาะหลังจากวันที่เจ้าหน้าที่งม บ่อน้ำในบ้านในไอซ์
แล้วไปเจอหีบศพข้างในมีกระโหลกมนุษย์เนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าป้าเล็กนี่ถึงขั้นช็อกเลยนะฮะ

เราก็บอกกับเขาว่าป้าผัดไปก่อนนะวันสองวันอย่างนี้เขาก็เออเขาก็เอารูปมารวยเออเขาเอารูปมารวยให้เออเขาดี มาเป็นข่าวเจอหลานชายไอซ์เขานี่คือ เขาช็อก อืมเขาช็อกอะลูกเขาช็อกเลยแหละ เขาก็ยังว่าเขาไม่คิดนะ

เราก็ไม่รู้ว่าลึกหนาบางตื้นเป็นยังไง
ส่วนตัวก็รู้สึกแบบเห็นใจเขา
เห็นใจเขาสงสารเขา

ลูกถ้าเกิดแบบนี้ในครอบครัวนะ

เออมันมีแต่คนสงสารแกนั่นแหละ
วันสุดท้ายหรือเปล่าที่ว่าเขามาเจอหีบ

รถพยาบาลมาไอ้นี่แกไปเลย
มีชาวบ้านคนหนึ่งให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ

เมื่อสามเดือนก่อนประมาณสองทุ่มครึ่ง

ก่อนหน้าที่ในไอซ์จะถูกจับ

ก็เคยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองครั้ง
ครั้งละหนึ่งนัดในบ้านในไอซ์ ก็คิดว่าคงมีคนเอาปืนมายิงนกตามต้นไม้แต่พอในไอซ์
ถูกจับ เกี่ยวกับคดีฆ่าคนฝังดิน ยัดหีบเหล็ก ถ่วงบ่อน้ำทิ้งบ่อน้ำ

ก็ยังไม่เห็นว่ามีศพไหนถูกยิงเสียชีวิต
นึกว่าผีหลอก มันดังประมาณไหนพี่เสียงมันยังไงอะ เสียง
แต่รู้ว่าเป็นเสียงผู้หญิง ประมาณประมาณแบบร้องอะ
ร้องแล้วแบบ เฮ้ออะไรประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ สองคำแล้วก็เงียบไปเลย

แล้วก็เราเคยเล่าข่าวไปว่าในไอซ์

เขาฆ่ามาแล้วห้าศพ

เท็จจริงยังไงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย

ผลตรวจสอบก่อนนะคะสัปดาห์หน้าน่าจะรู้ผล

แล้วก็ต้องมีหลักฐานต่างเพียงพอ
เพื่อที่จะได้ไปขุดว่ามีศพเพิ่มเติมหรือเปล่า
แต่ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีการไปค้นจริงเนี่ย
อันนี้เขาคาดเดานะเป็นเรื่องของความเชื่อ
ว่าจะต้องไปขุดศพเนี่ยวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมกราหรือว่าวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ไหม
เพราะว่าสองวันนี้เป็นวันโกนกับวันพระ
ถ้าเกิดตามความเชื่อเขาเชื่อกันว่าวันโกนกับวันพระเนี่ยเป็นวันปล่อยผี
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยที่เคยไปตรวจสอบการค้นพบศพ
ว่าจะฝังดินหรือถ่วงน้ำเนี่ยจะเจอในวันโกนกับวันพระไงคุณ
ทีนี้มาลองตรวจสอบดูย้อนไปวันที่เก้ามกราคม
ตอนนั้นเนี่ยไปพบศพน้องกุ๊กกิ๊กฝังดินนะคะ
ก็ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสอง อันนั้นก็เป็นวันพระเหมือนกัน
ตอนเจอศพน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยนะคะ
แล้ววันที่สิบหกกับสิบเจ็ดพฤหัสศุกร์
อันนี้ไปงมในน้ำตอนไปงมในน้ำวันที่สิบหกมกราเนี่ย
ก็เจอโครงกระดูกมัดกับประตูเหล็ก
วันนั้นเนี่ยแรมเจ็ดค่ำเดือนสองก็เป็นวันโกน
เจ้าหน้าที่ก็ไปเจอชิ้นส่วนโครงกระดูกเนี่ยประมาณยี่สิบเจ็ดชิ้น
เสร็จแล้ววันที่ สิบเจ็ด มกราคม ก็มาเจอโครงกระดูกเพิ่มอีก สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้น
อันนั้นก็เป็นวันแรมแปดค่ำเอ่อแรมแปดค่ำเดือนสองนะคะ

แล้วก็ล่าสุดเลยคืออาทิตย์ที่แล้วยี่สิบสามมกราคม
ไปงมอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สามไปเจอศพยัดหีบถ่วงน้ำ
วันที่ไปงมนั้นก็เป็นวันโกนแรมสิบสี่ค่ำเดือนสอง
ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกนะคะย้ำนะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ผู้ใหญ่เขาจะเคยเล่าไงวันโกนวันพระเป็นวันปล่อยผี
แต่จริงแล้วเนี่ยการตรวจค้นของตำรวจก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่สืบสวน
ว่าพยานมันชัดเจนเพียงพอหรือยัง
ตำรวจคงไม่ได้รอให้ถึงวันโกนวันพระแน่นอนนะคะ
คือถ้าเกิดว่ามีหลักฐานต่างเพียงพอขอตรวจค้นเมื่อไหร่
ก็คงไปขอหมายค้นแล้วก็เข้าไปขุดไปค้นพิสูจน์ความเป็นจริงนะคะ วันโกนก็วันที่พระสงฆ์ท่านปลงผมอะ โกนผมอะนะฮะวันโกนวันพระเขาบอกว่าเนี่ย ไม่รู้ว่าเจอแต่วัน วันโกนวันพระก็เหมือนกับการที่วิญญาณถูกปลดปล่อยก็เลยไปเจอโครงกระดูกเจออะไรพวกนี้หรือ ค่ะ